สายรีวิวต้องมาแล้วล่ะค่ะคราวนี้นะคะ
พาไปดูเรื่องของการรีวิวอาหารการกินสองจุดค่ะ

ข้าวเหนียวนะแล้วชุบไข่แล้วปิ้ง
นั่นไงร้อนเนี่ยฟินนักแลนะคะ
แต่ทีนี้ค่ะงานประจำปีที่อุดรธานีค่ะ
งานทุ่งศรีเมืองผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าไปซื้อข้าวจี่มา
แล้วมันแข็งมากกัดไปคำแรกฟันแทบหัก

คือกลัวว่าชาวเน็ตและคุณผู้ชมจะไม่เชื่อ
เอาข้าวจี่ที่ซื้อมาไปทำหน้าที่แทน

ใช่เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ

ปีนี้งานนี้แรงนะ

นี่คือถ้าเกิดว่าเป็นภาพนิ่ง

น่าทานไม่รู้ว่าแต่ไม่รู้ว่าแข็งแค่ไหน
แต่พอถ่ายเป็นคลิปแล้วเป็นไงน่าทานไหมคะ?

ฟันแทบหักฟันแทบร่วงค่ะกัดคำแรก

อันนี้ไปทำหน้าที่แทนค้อนตอกตะปูเนี่ยคุณเห็นไหม
โอ้แข็งมากอะขนาดตอกหลายครั้ง

ชาวเน็ตบอกว่าทั้งขำทั้งเห็นใจอะค่ะ
ผู้ชายคนนี้ค่ะโพสต์รีวิวข้าวจี่นะคะ

เป็นงานประจำปีของจังหวัดอุดรธานี

เห็นข้าวจี่เห็นไหมสีสันสดใสน่ารับประทาน
ก็เลยตัดสินใจซื้อกลับมากินค่ะ
แต่พอกัดคำแรกรู้เลยรู้เรื่องฟันแทบหักค่ะ

เอาข้าวจี่ที่เขากัดไม่ได้

ทีนี้ผู้โพสต์เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า

คงจะจี่มาตั้งแต่งานเริ่มเปิดแล้วล่ะ

ขายไม่ได้ไงขายไม่ได้ก็เลยมาจี่ซ้ำนะคะ

จบไปข้าวจี่แห่งเมืองอุดรธานี
ในงานทุ่งศรีเมืองนะคะ
รีวิวเคสที่สองกรณีที่สอง
เดี๋ยวนี่อันนี้ใครกินเหลือเปล่า?

คุณปลาหมึกมันห้าบาทพี่เบิร์ต

มันน้อยเกินไปดูหนวดดิ

เหมือนอะไรนะเหมือนไส้เดือนปิ้ง

เขาก็เลยตั้งคำถามกลับไปว่า

แต่คืออย่าน้อยขนาดนี้เลยค่ะนะ

การรีวิวจากงานประจำปีนะคะ

ราคาไม้ละห้าบาทเออแต่บางคนบอกว่า

หน้าตาของปลาหมึกย่างห้าบาทแบบนี้ค่ะ

เขาบอกว่าฝากไปให้ถึง

บัวขาวสิให้ดีใจ

ปิ้งออกมาแล้วปานปิ้งไส้เดือน
มันก็หดลงเหลือนิดหน่อย
ร้านไหนไม่บอกต้องลองเอง

มันก็หดลงเหลือหน่อยพดดอกอะไรเนี่ย

สนั่นโซเชียลเลยเขาบอกว่า
มันก็สมราคาหรือเปล่าห้าบาทเนี่ยห้าบาทจะเอาอะไรมากกว่านี้ล่ะนะคะ
แต่บางคนบอกว่ามันก็น้อยเกินไปควรขายไม้ละสิบบาทไหม
ให้ปลาหมึกมากกว่านี้ก็จะดีกว่า
บางคนก็ไปเม้นต์แบบติดตลกว่าเขาขายไม้แถมปลาหมึกหรือเปล่า
อันนี้มันโอ้โหเล็กมากนะชิ้นนิดเดียวนะฮะ
เขาบอกว่าเพิ่มราคาอีกนิดนึงแต่ว่าให้เยอะหน่อย
เต็มปากเต็มคำหน่อยจุใจหน่อยนะ